คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องความรักนะคะบางทีมันอาจจะไม่มีเงื่อนไขเนาะ
แต่มันมีวันหมดอายุนะ คือบางคนบอกว่าโอ๊ยความรักอายุห่างกันเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นแหละ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีวันเลิกราค่ะคุณลุงเหรียญวัยหกสิบสองปี
มีภรรยาอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะแต่ตอนนี้ภรรยาทิ้งคุณลุงไป
ไม่ได้ทิ้งคุณลุงอย่างเดียวนะคะทิ้งลูกวัยเก้าเดือนให้คุณลุงเลี้ยงด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วประเด็นตอนนี้ก็คือคุณลุงตกงานจากพิษโควิด สิบเก้า
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านมีเพียงเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุหกร้อยบาท
ตอนนี้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้ลูกกินไม่รู้จะทำยังไงได้บ้าง
มีเพื่อนบ้านคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้บ้างเล็กน้อยนะคะ
ลุงเหรียญอายุหกสิบสองปีแล้วลุงต้องเลี้ยงลูกสาววัยเก้าเดือนเพียงลำพังค่ะ
เพราะว่าลุงตกงานมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ทีมข่าวเราเนี่ยได้คุยกับลุงเหรียญเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขามีอาชีพรับจ้างขับรถสิบล้อบรรทุกดินแต่หลังจากสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยทำให้ตกงานไม่มีรายได้
ก็เลยทำให้เงินผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเพียงพอภรรยาวัยสามสิบเอ็ดปีก็ทอดทิ้งเขาไปแล้วสุดท้ายอะค่ะก็มีเพียงเพื่อนบ้านที่ใจดีนะคะที่คอยมาช่วยเหลือแล้วก็เลี้ยงดูลูกให้ที่กังวลที่สุดตอนนี้ก็คือไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านค้างมาหลายงวดแล้วกลัวว่าจะโดนไล่ออกจากบ้านนะคะส่วนเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือจริงๆก็ลำบากกันหมดนะคะก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองถ้าใครที่ยังจะพอมีพอมีเหลือมีใช้นะคะอยากจะช่วยเหลือคุณ
กับลูกสาววัยเก้าเดือนก็สามารถบริจาคมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ